กับช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

ชวนคุณสืบสกุลนะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่เลือกอะไรครับ ดีฮะ ครับ

เส้นใหญ่ใช่ไหมไม่มีให้ค่ะ

ไม่มีเส้นให้เลยค่ะชวนทำไมก่อน
แต่ดูในชามคุณเห็นไหม

นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรไข่มังกรข้าง ในนี่ โอ้โ ห

ใช่อันนี้มันเป็นบะหมี่เหลืองแล้วไข่เมื่อกี้เป็นยางมะตูม
ข้างนอกเป็นหมูสับบดแล้วก็ทำเป็นก้อนแบบนี้
เวลาจะกินต้องหั่นผ่าออกมาเห็นความเยิ้มของไข่มะตูม
ไม่ตอนเสิร์ฟมานะ เส้นที่สั่งไปไหนล่ะพี่

คนทำบอกว่าใจเย็นน้องผ่าไข่ดูก่อน
ถูกต้องผ่าไข่ที่ว่าคือไข่มังกรนะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะไม่ใช่ลูกชิ้นยักษ์แต่อย่างใด

แต่ละคนที่เป็นลูกค้าเข้าไปกินก็ฟินกันเลยค่ะ
นี่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยนะมันเข้มข้นมากในไข่มังกร
แล้วดูสิไข่มังกรนี่เต็มหม้อนะ
ต้องมีจำกัดปริมาณด้วยนะคะแค่วันละสามสิบลูกเท่านั้นค่ะครับ ครับ
โอ้ยแล้วสูตรนี้ค่ะพี่แซมกับพี่นกเนี่ยเขาทำเอง
ร้านอยู่ที่ซอยโรงศรีที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ไปกันได้นะคะร้านเปิดวันจันทร์พุธศุกร์วันเว้นวันนะ

กั้งด้วยนะฮะไม่มีไข่มังกรก็กินอย่างอื่นได้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะพาไปที่คลองที่เชียงใหม่แต่สไตล์ญี่ปุ่น
เขาเตรียมรับเทศกาลลอยกระทง นี่ สว้ ยงาม โอ
นี่ก็คือคลองแม่ขาตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตอนนี้คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกระทงสีชมพู
ลอยอยู่ในลำคลองน้ำที่ใสสะอาดแบบนี้คุณว่าสวยไหมล่ะ?
สวยสิ เดินยามกลางคืนแบบนี้นะครับ
คือเขาต้อนรับเทศกาลยี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงที่จะมีขึ้น
วันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้
ก็เลยสวยงามแบบที่เห็นนี่แหละครับ
คุณสืบสกุลมีคลองดิฉันมีบึงค่ะ
พาไปดูค่ะเป็นสะพานไม้ข้ามบึงพะไลค่ะ
สะพานไม้ที่จะให้คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมมันยาวสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลย

ของอำเภอแก้งสนามนางที่ นครราชสีมานะคะ
สะพานไม้ยาว สี่ร้อยสี่สิบหก เมตรนะ
ใช้เสาไม้ในสองร้อยกว่าต้นแข็งแรงมั่นคงรองรับนักท่องเที่ยวได้
แล้วก็มีชื่อค่ะเป็นชื่อสะพานหลวงปู่สมภารอนาวิลัย

เป็นทางเดินข้ามไประหว่างวัดแล้วก็หมู่บ้าน

ผมบรับคุณอาริยานิดนึง
เพราะผมจะพาไปเที่ยวทั้งเขื่อนพาไปเที่ยวทั้งแก่ง
พาไปเที่ยวน้ำตกพาไปเที่ยวขุนเขาพาไปดูแม่กไม้

ก็เพราะรวมอยู่ในที่เดียวกันตรงนี้เลย โอ้
ที่บ้านมาบกราดตำบลโคกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรี
มาตอนนี้ชาวชุมชนเตรียมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้าไปที่นี่นะคุณมีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมหลายจุด
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนลำแซะแก่งวังวลน้ำตกวังเต่า
ขุนเขาและแมกไม้ที่สวยงามนะฮะ
คุณจะไปกางเต็นท์ชมวิวตรงเขื่อนลำแซะก็ได้
นี่คุณจะได้เห็นนะมันมีแหลมที่ยื่นออกไปในเขื่อนนะครับ
ก็เป็นสถานที่ในการที่จะพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วก็ไปกางเต็นต์กันนะครับ
แล้วคุณผู้ชมจะได้ดื่มดำกับผืนน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนลำแซะ
มีฉากหลังเป็นภูเขาสามลูกเรียงซ้อนกันอย่างสวยงาม
อาจจะนอนที่เต็นท์สายจะไปล่องแพร่ก็ได้

นี่ฮะไปเล่นน้ำตกที่แก่งวังวลน้ำตกวังเต่าเหนือเขื่อนลำแซะนะฮะ
รายล้อมไปด้วยธรรมชาติป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์คุณเห็นไหม
มีครบเลย ครบไหม ฟินหมดเลยทุกอย่างกางเต็นท์เอ่ยออกไปเที่ยวเขื่อนเอ่ยใช่ เออ
ไปขึ้นน้ำตกเอ่ยนะมี ครบ เลยนะครับ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตอบคำถามเลยค่ะคุณผู้ชมยังจำก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรได้ใช่ไหม
ลักษณะเด่นมันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมฮะ
มันเป็นเส้นหรือว่ามันเป็นลูกแล้วต้องผ่ามาตรงกลาง
แล้วถึงจะเจอไข่แบบยางมะตูมนะ
มันเป็น ยังไงนะ ตอบเข้ามาหน่อยละกันค่ะ เออ โอ้โฮ
เฉลยก็อยู่ในภาพนั่นแหละลักษณะเด่นคือเป็นเส้นหรือเป็นลูก
ตามด้วยแฮชแท็กแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะคะ
สมมุติคุณผู้ชมตอบลูกแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เลย
ถูกต้อง อ่าว่าไปใช่ ค่ะ แฮชแท็กศูนย์แปดหก อะไรก็ว่าไปนะ ฮะ ง่ายๆแค่นี้เอง

คุณผู้ชมสามารถไปตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้
รีบตอบเข้ามาเลยค่ะเป็นลูกนะรีบตอบเข้ามา